คุยกับคุณตุ๋ยถึงประวัติและที่มาของการเปิดร้านผัดไทยป้าใบบางโพที่ศรีราชากันไปช่วงที่แล้ว
ก็พอจะรับรู้ได้ถึงความเก่าแก่และความขายดิบขายดีชนิดที่ต้องรีบขยายสาขากันแบบด่วน
แต่เชื่อว่าหลายคนก็คงอยากรู้ว่าเจ้าความขายดิบขายดีเหล่านี้มีที่มาจากอะไร
เพราะฉะนั้นไม่รอช้าบุกกันไปที่ครัวพบกับมือวางอันดับหนึ่ง
ผู้อยู่เบื้องหลังความอร่อยของผัดไทยป้าใบบางโพกันดีกว่าค่ะ

มาเอาสูตรลับของคุณยายเนี่ยมาทำจนเป็นอาชีพทุกวันนี้นะครับผมครับผม

พอคุณยายเนี่ยแกขายที่บางโพเนาะ

คุณน้าก็ไปช่วยเพราะคุณยายเริ่มไม่ไหวแล้ว
ผมก็ไปเป็นลูกมือคุณน้าอีกทีหนึ่ง

แล้วก็ผมจะมีเป็นพวกไข่ปู

ความสำคัญของผัดไทยมันอยู่ที่ตัวน้ำมะขาม

น้ำมะขามของเราพิเศษยังไง อ่าจริง
จริงเนี่ยมันสำคัญทั้งหมดเลยครับ
แต่น้ำมะขามเนี่ยอันนี้จะเป็นน้ำมะขามนะ

เวลาเคี่ยวทีเนี่ยนะมะขามผมก็จะสั่งเฉพาะ
เพราะมะขามแต่ละที่เนี่ยรสชาติจะไม่เหมือนกัน
ลักษณะมะขามที่เอามาคันต้องเป็นอย่างไร

ครับแล้วก็น้ำตาลที่เราเอามาเคี่ยวกับน้ำมะขาม

ส่วนหลักก็มีแค่น้ำส้มสายชูน้ำมะขาม

ไม่มีการทำเป็นน้ำสำเร็จไม่มี
จริงที่อร่อยเนี่ยก็คือเราปรุงใหม่ทุกจาน

ดูเหมือนสองหนุ่มจะคุยกันถูกปากถูกคอซะละเกิน
แต่ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนท้องจะถูกทรมานเบาค่ะ
ก็แหมแค่ยังไม่ผัดเนี่ยสัมผัสได้ถึงความน่าทานขนาดนี้
เอาเป็นว่าพี่ปั้นคะผัดเลยค่ะพี่ผัดเลย
แฟนๆรายการเขาท้องร้องหนักมากแล้วค่ะ

ผัดไทยแบบโบราณของคุณยายดีกว่าว่าผัดยังไง
อันดับแรกคือต้อง วอร์มกระทะก่อนนะ
กระทะก่อนให้ร้อนแค่ไหนหรือแค่อุ่นอุ่น

โอ้นี่เราก็วอร์มกระทะจนร้อนเหมือนกันนะเนี่ย

ให้กระทะร้อนก่อนแล้วค่อยใส่น้ำมันลงไป
แล้วเราก็ใส่เครื่องผัดไทยลงไปคั่วในกระทะก่อนนะครับ

แล้วก็ใส่เป็นเครื่องปรุงครับเป็นน้ำส้มสายชู

ไฟเป็นไฟแรงให้น้ำมันซึมเข้าไปอยู่ในเส้น

นี่คือเทคนิคอะไรเขียเส้นเหรอ อ่า

เวลาผมเขี่ยก็คือจะทำให้แห้งเร็วขึ้น

ก็ผัดไทยที่ร้านผมก็จะใช้เป็นกระทะจีนเป็นกระทะหลุม

เพราะว่าจะทำให้ อ่าพวกเครื่องปรุงเนี่ยซึมเข้าไปในเส้น อ๋อ

นี่แหละผัดไทยสูตรโบราณเหมือนคุณยายทำเลยไหม

พอเราได้ผัดไทยมาแล้วเนี่ยเราก็ตักไข่ปูนะฮะ

เสร็จเรียบร้อยนะครับผมผัดไทยสูตรโบราณนะครับ

ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีตอนนี้ผัดไทยไข่ปูของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว
คุณพระคุณเจ้านี่ไข่ปูหรือภูเขาไฟฟูจิคะเนี่ย
เทิร์นมาให้ซะอลังการงานสร้างขนาดนี้
เอาเป็นว่าท้องร้องกันแล้วใช่ไหมล่ะ
งั้นตะเกียบพร้อมช้อนพร้อมลุยเลยค่ะซิส
เอาล่ะได้เวลาชิมแล้วนะครับต้องทำยังไงบ้างพ่อ
ครับผัดไทยเราเนี่ยปรุงรสมาให้เรียบร้อย
เพราะฉะนั้นบีบมะนาวอย่างเดียวใช้ได้เลย

ถั่วกับกากหมูแล้วก็ผสมเข้าไปได้เลย

จะเอากลับกลับบวกนะครับ

อ่าเส้นเหนียวนุ่มดีนะครับผม
รสชาติของผัดไทยก็กลมกล่อมครบรสจริงจริงนะครับผม

จากลูกชายแล้วที่ทำเป็นคนต่อยอดมาจากคุณยาย
วันนี้มีใครทำเป็นอีกบ้าง ก็จะมีลูกสาว

ทำเป็นหมดเพราะลูกชายสอนทุกคน

แล้วก็จะมาถ่ายทอดให้ทีมงาน
แล้วก็มีทีมงานอีกครับตอนนี้มีทีมงานกี่คน
ทีมงานอยู่สิบคนแล้วตอนนี้

ขึ้นไปห่างกันห้า ห้ากิโล นะครับ ฮะ

แล้วเราก็จะรับออกร้าน ออก

ก็จะไปที่ไหนสั่งเราก็จะไป
เคยขายได้มากสุดเนี่ยวันละกี่จาน
ก็สาขาหนึ่งก็สามร้อยจาน

ขึ้นขึ้นลงลงก็แล้วแต่ช่วงเศรษฐกิจนะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ยังยังไงก็ต้อง
สองร้อยต้องมีสองร้อยต้องมี

ผัดไทยสูตรดั้งเดิมของแม่ยายเนี่ย
วันนี้สามารถสร้างรายได้กับครอบครัวได้อย่างยั่งยืน
ก็ก็ภาคภูมิใจนะครับ
ก็รู้สึกขอบคุณคุณยายนะครับ
ซึ่งทำให้เราได้มีอาชีพตรงนี้
และที่สำคัญมันเป็นอาชีพที่สามารถทำร่วมกันได้
พ่อลูก ทำร่วมกันได้เลย อืม
ทำอยู่กันเป็นครอบครัวไม่ต้องแยกกันไปทำงาน
ได้อยู่ร่วมกันได้ทำงานร่วมกันเป็นครอบครัวที่อบอุ่น
อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลพวงที่ได้มาจากการทำอาชีพนะครับผม
อยากจะมาทานผ้าใบผัดไทยเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนของศรีราชา
เราอยู่ศรีราชานะครับ
เยื้องตึกคอมประมาณสักห่างตึกคอมมาสองร้อยเมตรนะครับ

วัดเขาพุทธโคดมตรงนี้เลยเปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวันแปดโมงถึงสี่ทุ่ม ศรีราชาไม่มีวันหยุด ไม่มีวันหยุดไม่มี
ถ้าอ่าวอุดมก็แปดโมงถึงห้าโมงเย็น

ใครที่เดินทางมาศรีราชาก่อนที่จะผ่านไปอำเภออื่น
เราอยากเชิญชวนให้แวะมาทานผัดไทยอร่อยๆจากร้านผัดไทยป้าใบบางโพกันดูค่ะ
สำหรับร้านนี้เขามีด้วยกันสองสาขา
สาขาอำเภอเมืองศรีราชาและอ่าวอุดม
ไปทางไหนก็เลือกแวะไปได้ที่ร้านนั้น

คงจะต้องสั่งสักสิบห่อแล้วล่ะค่ะ
น้องคะน้องคะรับออเดอร์ด้วยค่ะ
เอาผัดไทยไข่ปูสิบห่อกลับบ้าน ลงบิลที่เฮียน็อตนะคะ และ
คนอาจมองเห็นว่าศรีราชาเป็นเพียงแค่เมืองทางผ่าน
แต่เราเชื่อว่าหลังจากที่ดูเล่าเส้นเป็นเรื่องจบแล้ว
คุณผู้ชมอาจจะเปลี่ยนความคิดขึ้นมา
เพราะที่นี่เขาก็มีดีมากกว่าการขับรถผ่านอย่างแน่นอน
วันหยุดสุดสัปดาห์นี้ถ้าอยากฟินแบบเฮียน็อตของเราอย่ารอช้าค่ะ
แค่ชั่วโมงนิดจากกรุงเทพมหานคร
ก็สามารถตามรอยความอร่อยแบบฉบับเล่าเส้นเป็นเรื่องกันได้แล้ว
ส่วนสัปดาห์หน้าเตรียมไปฟินกับกองทัพเมนูเส้นจานเด็ด
ที่จะเสิร์ฟเมนูเส้นจานร้อนส่งตรงความอร่อยถึงหน้าจอไทยรัฐทีวี
ไม่ว่าจะเป็นผัดไทยเส้นจันทร์ซีฟู้ดผัดไทยสูตรเก่าแก่ สี่สิบ ปี
ทีเด็ดของน้ำมะขามเปียกสูตรพิเศษ
แล้วมาต่อด้วยเมนูก๋วยเตี๋ยวโอชา
ที่ร้านโอชาคาเฟ่ร้านอาหารไทยชื่อดังจากซานฟรานซิสโก
ปิดท้ายกับกาเลเต้ผัดปลาแองโชวี
และยกขี่ซอสเนื้อกับเมนูพาสต้าเท่
จากคาเฟ่จักรยานสุดชิคแห่งพระนคร
ที่ไซลับไซคลิ่งคลับแอนด์บิสโตร
ส่วนเที่ยงนี้ถ้าไม่อยากหิวจนท้องกิ่ว
ก็สตาร์ทรถแล้วออกตามรอยเล่าเส้นเป็นเรื่องกันด่วนๆค่ะ